ด็ดมวยน็อกในการแข่งขันศึกยอดมวยไทยรัฐเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับส่วนช่วงนี้เรื่องรอบขอบสนามหมดเวลาแล้วต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
เอาละครับความมันที่คุณสัมผัสได้

ว่ากันว่ามันจนถึงหยดสุดท้ายนี่เป็นคู่ของรายการ
มุมแดงยอดศึกน้ำเงินเพชรพิทยาดันดันดัน

แล้วซ้ายดอกนี้เรียบร้อยเลยครับ
โอ้โหโดนเข้าไป ลงหน้าทิมบ่อทีมงานงวดคลึงกันใหญ่เลย
ฟื้นหรือยังจำบ้านเลขที่ได้หรือเปล่าครับน้อง
ดูภาพช้าจังหวะจอล่างนะครับวงในเสียบเข่าได้
แล้วขวาลำตัวแล้วซ้ายดอกนี้โดนเข้าไปเต็มกระโดงคางหนังหน้ากระพือเลยนะครับ
โอ้โหโดนลงไปนี่อย่างกับนกปีกหักครับ
คือจังหวะเข้ามาแล้วกาดตกพอดีนะครับจะทำคู่ต่อสู้
หลังจากนั้นโดนล้วงลำตัวด้วยกำปั้นขวาแล้วซ้ายได้ทิ้งทั้งไหล่
เต็มกระโดงคางครับจุดศูนย์รวมประสาท

ชัยชนะก็เป็นของเพชรพิทยาจบยกสองครับ